ตั้งแต่มีกระแสข่าวนะคะว่าค่ายดังย่านลาดพร้าวเขามีนโยบายใหม่
ทำให้เด็กในสังกัดหลายคนนะคะเป็นอันต้องสิ้นสุดสัญญาลง
แต่คงจะไม่เกิดกับกระแตนิพาพรหรือว่ากระแตอาสยามอย่างแน่นอน
เพราะเธอถือว่าเป็นศิลปินแถวหน้าของค่ายดังค่ายนี้เลยก็ว่าได้นะคะ
ซึ่งสาวกระแตเขาอยู่ในภายใต้สังกัดนี้มานานอยู่พอสมควร

ส่วนตัวเนี่ยยังมีโอกาสทำงานต่อกับบ้านหลังเดิม
เช่นเดียวกับสองสาวขาแดนซ์อย่างใบเตยสุธีวันและจ๊ะนงพนีนะคะ

เสือสาวเท้าไฟทั้งสามเนี่ยจะอยู่ถ้ำเดียวกันได้หรือไม่นั้น
อาจจะทำให้มีการแข่งขันกันสูงไงเพราะแต่ละคนเนี่ยความแซ่บนี่ไม่มีใครเป็นรองใครเลย

ถูกต้องซึ่งสาวกะแตเองก็บอกว่าไม่ซีเรียสนะหากจะเกิดข้อเปรียบเทียบ
ส่วนตัวมองว่าแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์มีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันออกไป
และหากมีโอกาสก็อยากจะรวมทีมออกผลงานด้วยกันไปเลย
จะแซ่บขนาดไหน นั่นน่ะสิเอาไปฟังเสียง
ของสาวกระแตกันหน่อยจ้า
กระแตก็โชคดีที่เป็นหนึ่งในศิลปินที่แบบ
ทางบริษัทยังดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับแต่แต่ไม่เคยรู้สึกแข่งกับคนอื่นเลยอะค่ะ

แต่ชอบย้อนกลับไปดูตัวเองเมื่อปีที่แล้ว

โหคนละคนละทางเลย
กระแตเนี่ยถ้าใครชื่นชอบในเรื่องของสายแดน
เต้นแข็งแรงแนว sport girl อะไรอย่างนี้
ของเตยเขาก็จะแบบสั้นเซ็กซี่อะไรอย่างนี้น่ารัก

หนูว่าไม่ซีเรียสเลยหนูว่าเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
เพราะว่ามาสายแดนเหมือนกันแหละแล้วเพลงเร็วเหมือนกันอะไรอย่างนี้
แล้วแต่ว่าใครชอบแนวไหนมากกว่าเพราะว่าทุกคนจะชอบแนวเพลงไม่เหมือนกัน
คาแรคเตอร์ของแต่ละคนเนี่ยเขาบอกเลยว่า
ชัดเจนแตกต่างกันออกไปแล้วแต่คนจะชอบนะคะ
แต่สาวกระแตเขาคิดดีมากเลยนะเขาบอกว่า
แข่งกับใครไม่สู้สู้กับแข่งกับตัว
ต้องมีการพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่า

แต่ตัวเธอเองก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอย่างที่เราได้เห็นกัน
เราก็ได้เห็นพัฒนาการของเธอมากนะ